รายเดอร์ รายเดอร์ออกไปรับงาน ไปส่งของไปทำงาน อืม
กลับมาบ้านไฟไหม้หมดเลยครับ
คุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่กำลังฉีดน้ำดับไฟนี่ฮะ

ฉีดน้ำดับไฟนี่ครับไฟมันโหมแรงมาก
เป็นบ้านเลขที่หนึ่งสามห้าห้าครับเป็นบ้านเดี่ยว
ครึ่งปูนครึ่งไม้สองชั้นไม่รุนแรงมาก
แล้วมันลามลามลามลามไปที่บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดอยู่ติดกันครับ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในซอยด่านสำโลงยี่สิบสองตะบนสำโรงเหนือ
อำเภอเมืองสมุทรปราการครับสี่ทุ่มยี่สิบสี่กันยายน
สอบถามนายวชิรวิทย์ปรีดาศักดิ์อายุยี่สิบสองปี

ช่วงเกิดเหตุผมน่ะนั่งเล่นอยู่กับเพื่อนชั้นล่างจู่ได้ยินเพื่อนบ้านตะโกนบอก
ไฟไหม้ชั้นสองนะไฟไหม้ชั้นสองนะครับ
ก็วิ่งขึ้นไปดูครับปรากฏว่าไฟกำลังไหม้ห้องนอนเลย
พยายามดับแล้วแต่ดับไม่ทัน
นายวีรชิตสุขสุเมฆอายุสี่สิบแปดปีเป็นรายเดอร์ส่งอาหารครับ
โอ้โหนี่ครับยืนป่าน้ำตาอยู่
บ้านพี่เหรอที่ที่เป็นต้นเพลิงไม่ใช่นะ
บ้านคนอื่นเหรอ บ้านเขาถูกไฟลามมา
บ้านต้นเพลิงเมื่อกี้ที่บอกไปนี่ครับคุณผู้ชมฮะ
โอ้โหบอกบ้านหลังนี้เขาอยู่คนเดียวก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะ
ออกไปรับงานตั้งแต่ช่วงสายแล้ว
แล้วก็ไปนอนบ้านแฟนแถวลำสอง
กระทั่งช่วงค่ำครับญาติโทรบอกโอ้โห
กลับมาดูบ้านนี่บ้านไฟไหม้หมดแล้ว
ก็เลยรีบขี่รถมาดูโอ้โหไฟไหม้หมดทั้งหลังครับ

ได้ยินเสียงผู้หญิงที่อยู่ข้างไหม นั่นแหละแฟน แฟนมาด้วยแฟนมาด้วยแฟนถามเนี่ย เออ อ๋อ
ต้นเพลิงมาจากไหนเนี่ยพอตรงนั้นเขารายงานบอกมาจากบ้านข้างๆมาจากบ้านข้างๆดูครับ
นั่นคือการสันนิษฐานของเธอ เห็นมารวมหัวสุมหัวกันสูบบุหรี่ เออนี่แหละครับยังไงก็ตามเดี๋ยว
พิสูจน์หลักฐานนะครับจะเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุหาสาเหตุของไฟไหม้อีกครั้งหนึ่งนะครับ

ต้องขอแสดงความเสียใจและส่งกำลังใจครับ